เจนว่าเป็นขโมยแน่ๆเลยครับ มากันสองคนขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาที่โรงงานมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ค่ะ
ขโมยของเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะกลับแล้วนะครับเจ้าของโรงงานมาเจอเข้าพอดีครับ
งานนี้บิดมอเตอร์ไซค์หน้าตั้งเจ้าของก็ไม่ลดละขับรถไล่ตามนาทีที่จะจวนจะจับได้อยู่แล้ว
คนร้ายทำยังไงดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กระโดดลงคลองไปแล้วครับวิ่งต่อไปที่สวนมะพร้าวครับ
นี่คือภาพเหตุการณ์ตอนที่เจ้าของโรงงานเขากลับมาที่โรงงานซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับ
แต่ว่าเฮ้ยนี่ใครอะไม่ใช่คนงานก่อสร้างด้วยแล้วมันขี่รถมอเตอร์ไซค์สวนออกไป

ขนข้าวขนของของโรงงานไปด้วยครับงานนี้ก็เลยต้องไล่ตามแล้วครับ
ระหว่างไล่ตามก็ตะโกนไปด้วยยิง ยิง เหมือนกับต้องการจะขู่อะ อา
เฮ้ยเดี๋ยวปืนเอาปืนยิงเลยนะขับรถลัดเลาะมาจนกระทั่งมาเจอ
เฮ้ยนั่นมอเตอร์ไซค์คนร้ายนี่นะมันจอดทิ้งเอาไว้แล้วตัวคนล่ะ
นู่นฮะวิ่งแจ้นกระโดดลงคลองไปแล้วครับ จังหวะเนี่ยครับเข้าโค้งตรงจุดนี้เห็นแล้ว
มอเตอร์ไซค์จอดทิ้งเอาไว้ตรงนี้และนี่ตัวคนก่อเหตุเฮ้ยแต่เมื่อกี้เข้ามากันสองนี่
ใช่ใช่ อีกคนวิ่งแจ้นหนีไปไหนไม่รู้แต่ว่าคนนี้ กลัวจะถูกจับได้
กระโดดลงคลองว่ายน้ำนี่นะฮะ ขึ้นฝั่งวิ่งต่อเข้าไปทางสวนมะพร้าวครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นจากโรงงานแปรรูปมะพร้าวน้ำหอมส่งออกต่างประเทศ
จนกระทั่งลากยาวมาถึงบริเวณร่องสวนมะพร้าวจุดนี้นะครับ นายปรีดาเจ้าของโรงงาน
เขาขับรถกลับมาดูความเรียบร้อยและความคืบหน้าในงานก่อสร้างที่โรงงาน
มาเจอคนร้ายเข้าพอดีครับเป็นผู้ชายสองคนสวมหมวกปิดบังใบหน้า
จังหวะนี้นะเดี๋ยวจะสังเกตเห็นนะครับขี่มอเตอร์ไซค์
เมื่อกี้แหละที่เขาจอดทิ้งเอาไว้นี่ฮะเห็นไหมฮะหมวกปิดบังใบหน้าเลย
แล้วก็มีถุงปุ๋ยมีท่อนเหล็ก ด้วยความที่ไม่เคยเห็นหน้าสองคนนี้
มันซิ่งรถไปอย่างรวดเร็วก็เลยตัดสินใจเร่งเครื่องไล่ตามกว่าหนึ่งกิโลเมตร
และอย่างที่เห็นครับสภาพรถคนร้ายมาจอดทิ้งตรงจุดนี้
ข้าวของต่างมันทิ้งไว้หมดเลยนะ
หนึ่งในสองวิ่งหนีตายไปอีกทาง

กลัวจะถูกจับเลยกระโดดข้ามคลอง
แต่ไม่พ้นฮะตกน้ำจ๋อมเลยแล้วไหว้ต่อ
วิ่งขึ้นไปที่ร่องดินในสวนมะพร้าวลัดเลาะหลบหนี
เขาตะโกนยิงยิงยิงถามว่าพี่มีปืนจริงหรือเปล่า
เขาบอกว่าแค่ต้องการขู่ให้คนร้ายมันกลัว
พอมันกลัวปั๊บเห็นไหมมันลนลานเลย

นี่ครับสภาพของกลางที่เจอ
มอเตอร์ไซค์สภาพเก่าหน่อยคันหนึ่ง
ทะเบียนราชบุรีเบาะนั่งก็ขาด
แล้วก็ไปเจอสายไฟต่างในถุงปุ๋ย
รวมแล้วนะครับสิ่งที่คนร้ายมันเอาออกมาจากโรงงานเนี่ยเป็นหมื่นนะ
คุณดูสิครับเนี่ยมีทั้งที่ยังไม่ได้แกะใช้
และอาจจะเป็นของเก่าด้วย
คนร้ายขโมยมาแบบนี้ได้ยังไงล่ะเนี่ย
โรงงานเขาต้องลงทุนลงแรงลงเงินนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
และเอาคลิปนี้มาเพื่อเตือนใจอุทาหรณ์
ให้ทุกที่ต้องระมัดระวังมากขึ้นแล้วล่ะครับ
สองคนสองคนนี้เราก็ไม่คุ้นหน้าไม่รู้จัก

พอเลี้ยวรถกลับมาดูปรากฏว่าเขาก็ขับรถสวนทางกับเราออกไป
เราบอกให้เขาจอดบอกว่าเฮ้ยนี่ขโมยนี่ว่า
เราไม่รู้จักนี่นี่ขโมยนี่จอดจอดเขาไม่ยอมจอด
แล้วก็ขับรถออกไปหน้าโรงงานตรงนี้แหละครับ
หน้าโรงงานด้านหน้าเนี่ยออกไปแบบไม่คิดชีวิตเลยครับ
น่าจะเป็นคนที่เคยผ่านมาแล้วแล้วก็แบบแอบมองอยู่แอบดูอยู่หรือจ้องอยู่
นี่แหละครับที่แบบว่าสถานที่ที่นี้เป็นโรงงานก็จริง
แต่ว่ามันยังไม่ได้เปิดทำการก็จะมีเรื่องของอุปกรณ์ก่อสร้าง
ก็คือพูดถึงได้ว่าได้อะไรก็เอาจะเป็นเหล็กจะเป็นไม้หรือจะเป็นสายไฟ
หรือจะเป็นดวงไฟหลอดไฟเขาเอาหมดมองดูแล้วลักษณะน่าจะเป็นอย่างนั้น
ทางเจ้าของโรงงานซึ่งเป็นผู้เสียหายแจ้งความกับตำรวจแล้วนะครับ
ที่สพหลักห้าในพื้นที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี

เจ้าของโรงงานนี่ใจกว้างมากนะคุณขวัญคุณผู้ชม

เขาเป็นห่วงว่าคนร้ายจะมีรถใช้หรือเปล่า

ทิ้งรถเอาไว้แบบนี้แล้วจะขับขี่ยังไงอะจะเดินทางยังไงอะ

เอาอย่างนี้ถ้าคนร้ายอยากได้รถคืนรีบไปเอานะเดี๋ยวไม่มีขับไม่มีขี่นะ
อยู่ที่โรงพักหลักห้า รถฝากไว้ที่ตำรวจแล้ว

อยากได้รถคืนไปเอาที่ตำรวจย้ำอีกครั้งสภหลักห้าจังหวัดราชบุรีครับ
นี่นะฮะ ทางตำรวจเองอยู่ระหว่างการไล่เช็คกล้องวงจรปิด ค่ะ
เพื่อตามล่าตัวคนร้ายสองคนนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมาย

คือถ้าหากว่าคุณไม่ไปเอารถด้วยตัวคุณเองที่โรงพัก
สุดท้ายเดี๋ยวตำรวจก็จะมาเชิญตัวคุณเนี่ยไปเอารถที่โรงพักอยู่ดี
แล้วไปเอารถแล้วจะได้เอามาขี่ต่อไหมคะคุณคิง
ดำเนินคดีก่อนฮะและหวังว่าจะกลับตัวกลับใจไม่ทำอะไรแบบนี้อีกครับ
โจรมีอยู่ทุกที่แล้วโจรก็ชุกชุมจริงนะคะ